มาดูเหตุสลดที่เกิดจากอาการเมาแล้วก็ความประมาทของคนกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นอาชีพคือเป็นพนักงานส่งของ
ไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนเป็นประจำแบบนี้ค่ะทุกเย็น
แล้วปรากฏว่าวันเกิดเหตุก็ไปนั่งดื่มกิน
เมาได้ที่ค่ะกลับมาห้อง
ซึ่งเป็นลักษณะห้องพักสูงเจ็ดชั้น
เขาพักอยู่ชั้นหกแล้วกำลังจะไขกุญแจเข้าไป
ก็หาหากุญแจอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
สรุปคือลืมกุญแจไว้ในห้องสุดท้ายตัดสินใจค่ะปีนขึ้นไปชั้นเจ็ด
แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะลงเข้ามาบริเวณชั้นหก

พลาดท่าตกลงไปจากชั้นเจ็ดเสียชีวิตเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสนโชคชัยก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ในซอยลาดพร้าวหกสิบสามแยกสิบเขตวังทองหลางไปพบศพ
ก็คือศพของนายวินัยภูงามแง้อายุสี่สิบสามปีค่ะ
จมกองเลือดอยู่ด้านหลังอาคาร
สภาพศพคือกระโหลกศีรษะแตกแขนขาหักผิดรูป
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องนำศพส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เบื้องต้นไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
นายวินัยเป็นพนักงานส่งเอกสารให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่

หลังเลิกงานค่ะก็จะกลับมาตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อน

เมื่อวานช่วงเย็นก็ไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อนสักประมาณห้าหกคน
นั่งดื่มจนถึงเกือบเที่ยงคืนนะคะ
นายวิชัยขอตัวขึ้นไปนอนเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยคือเพื่อนบอกว่าเมามากนะ
ต่อมาไม่นานนายวิชัยย้อนกลับลงมาอีก
เพื่อขอให้เพื่อนช่วยตัดขวดพลาสติก
กะว่าจะนำไปงัดกรประตูเพราะว่าตัวเองเนี่ยมารู้ตัวเองว่าลืมกุญแจไว้ในห้อง
หลังจากนั้นนายวิชัยก็หายไป
จนกระทั่งมีเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เพื่อนก็ไปดูที่สุดแล้วก็พบว่า
นายวิชัยตกลงมาจากชั้นเจ็ดเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบห้องพักของนายวิชัยผู้ตายอยู่บริเวณชั้นหก
พบว่าถูกล็อกอยู่มีกระเป๋าแล้วก็ทรัพย์สินวางอยู่หน้าห้อง
จากนั้นก็ขึ้นไปตรวจสอบบริเวณห้องชั้นเจ็ดซึ่งเป็นห้องว่าง
แล้วก็อยู่ตำแหน่งตรงที่ผู้ตายปีนขึ้นไปตรงกับห้องผู้ตาย
พบว่ามีร่องรอยการปีนจากด้านหลังของห้อง
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะปีนลงมาเพื่อเข้าด้านหลังห้องพักของตัวเอง
แล้วก็ไปเปิดประตูแต่เกิดพลาดท่าเสียทีตกลงมาจนเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็รอผลตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อยืนยันจากทางแพทย์อีกครั้ง
ก่อนที่จะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
หลังจากนั้นก็จะมอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ